กลับเรียนท่านประธานที่เคารพผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ
ต้องกลับขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ร่างรัฐธรรมนูญทั้งสิบสามฉบับ ที่มาจากเพื่อนสมาชิก
ของสภาพผู้แทนรัศดรทั้งพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้าน
ที่ได้เสนอต่อรัฐสภาในวันนี้ เป็นมุมมองที่สมาชิก
ได้ผ่านการกลั่นกรองมาจากพรรคการเมืองต่างๆว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
มีปัญหา แล้วก็จำเป็นต้องแก้ไข ซึ่งในส่วนของพรรคประชาชาติ

ที่เรียกว่าเป็น พัก ที่มีพื้น ถิ่นในการก่อตั้งเนี่ย
อยู่จากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เป็นพรรคของคนทั้งประเทศ
ในการ รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ประชาชนในจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส
ไม่รับร่างรัฐมนูลฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เหตุที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
เพราะประชาชนเห็นว่า สิทธิเสรีภาพ
ความเสมอภาคศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความยุติธรรม
เหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่ มีเกิดกับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วความจริงในรัฐบุญนูลฉบับนี้ มีเกิดกับพี่น้องประชาชนทุกคน
เพื่อนสมาชิก ท่านผู้มีเกียรติจากวุฒิสภา บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้ผ่านประชามติ
ท่านประธานที่เคารพครับ ในช่วงที่มีการพิจารณารัฐธรรมนูญ
ปรากฏว่าพี่น้อง ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้องการจะหารัฐมนูลอ่าน ปรากฏว่าไม่มีรัฐธรรมนูญอ่าน
จึงได้ทราบว่า ท่านรองนายกขออนุญาตเอ่ยนามท่านรองวิษณุ ได้ร่วมกับกกต.
ได้ไปแก้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ปี สองพันห้า
เพื่อไม่จำเป็นต้องส่งรัฐมนูลเดิมมีกำหนดไว้
อย่างน้อยต้อง แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ของครัวเรือน
ให้อ่าน ก็ตัดส่วนนี้ไป
จึงเป็นการทำประชามติ ที่ไม่มีรัฐมนูลอ่าน

ขณะที่สมาชิกรัฐสภานั่งกันเต็มสภานี้
รัฐมนูลเพียงมาตราเดียวเรายังต้องเถียงกันอยู่
แต่การทำประชามติ โดยไม่ให้รัฐมนูลอ่าน
ผมถือว่า ไม่ควรจะเอาผลของประชามติ
มาเที่ยวพูดเพื่อ สร้างความชอบธรรม

แต่อนาคต หรือปัจจุบันเป็นความรับผิดชอบ
ที่เราจะต้องมาร่วมกันพูด

ในส่วนของพรรคประชาชาติ

ในการลงรับเลือกตั้ง

เห็นว่ารัฐมนูลฉบับนี้มีปัญหา
เราจึงได้ มีการ คิดว่าต้องเข้ามาแก้รัฐธรรมนูล
เหมือนพักการเมืองจำนวนมากที่อยู่ในที่นี้
และผมเองได้มีส่วนเข้าไปเป็นกรรมาธิการศึกษารัฐธรรมนูญ
รวมทั้งเป็นกรรมธิการพิจารณารัฐมนูลที่

ต้องใหม่หรือยกเลิกรัฐมนูลปีหกศูนย์
จะต้องไปถามประชาชน ผู้สถาปนา
แต่ผมเองพอได้ศึกษาแล้ว
พบว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีปัญหาหมด
จนยากที่จะแก้ ใน
ลักษณะปะผุได้ จึงจำเป็นเห็นว่า ควรที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่
โดยคืนอำนาจอธิปไตยในการทำรัฐธรรมนูญ ไปให้ประชาชนทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วม
เพราะประชาชนจะได้ภูมิใจจะได้มีความรู้สึกเป็นเจ้าของรัฐมนูล
จะออกมาในรูปของสสลสภาร่างรัฐมนูล
หรือจะในรูปแบบใดที่มันดีกว่านี้ที่ประชาชนทั้งประเทศได้มีส่วนร่วม
ท่านประธานที่เคารพครับ แต่อย่างไรก็ตาม
ในร่างทั้งสิบสามร่าง ผมคงมีเวลาไม่มากนัก
แต่ที่ผมจะหยิบมา สักสามด้านถ้าเวลาไม่พอ ผมก็จะพูดแค่
ผมพูดได้ คือผมจะมองไปที่ อำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชน
ปวงชนต้องใช้อำนาจอธิปไตย ดังนั้นร่างของ พรรคเพื่อไทย
ที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่ยกเลิก ที่แก้ไขมาตรา หนึ่งห้าเก้า
และยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง กับร่างของพรรคประชาธิปัตย์
รวมถึงพรรคร่วม รัฐบาลยกเว้นพรรคประชารัฐ
พลังประชารัฐ เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วย
เหตุที่ผมเห็นด้วย ยังไม่มีสมาชิกท่านใดพูดในที่นี้
โดยปกติทั้งโลก ยกเว้นประเทศไทย ในระบบ อ่า
อยากให้ทางโสดลองขึ้นสไลด์ด้วยนะ ต่อไปนิดเดียว
ในทั้งโลกนะฮะผมผมไปศึกษาดู คนที่มาในระบบ รัฐสภา
คนที่มาจากการเลือกตั้ง
ต้องมีอำนาจ ฝ่าคนที่มาจากการแต่งตั้ง แต่ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย
เราจะเห็นว่าคนที่มาจากการแต่งตั้งโดยขอสช.
มีอำนาจ มากกว่าคนที่ประชาชนเลือกตั้ง จะเห็นได้จากจาก
กรณีที่หนึ่ง การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งใน
ระบบประธานาธิบดีเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเนี่ย
เขาไม่มีอำนาจให้สว ไปเลือกประธานาธิบดี
แต่ของเรา ให้สวที่มาจากการแต่งตั้งมีการเลือกนายก
อำนาจนิติบัญญัติ สวยังมีอำนาจ
เรื่องอะไรที่จำเป็นจะต้อง ดำเนินการ
ก็อ้างเรื่องการปฏิรูปประเทศ ก็สวก็เข้ามามีบทบาท
ได้เป็นฝ่ายนิติบัญญัติทันที เรื่องการแต่งตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญ
องค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกต ปปช.
หรือหน่วยงานใด ต้องได้รับอนุมัติจากสว.
แล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง คือทำหน้าที่ ในการกำกับ เรื่อง
ปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ ที่มีเวลา ยี่สิบ ปี
เดี๋ยวผมจะไปชี้ให้เห็น อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ซึ่งเราขอให้ขึ้นไปอีกสไลด์นะฮะ เราเมื่อเราไปเทียบ
คือสวของระบบ ที่มีการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย
ที่มีการแยกอำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการเนี่ย
สวที่มาจากการแต่งตั้งเช่นประเทศอังกฤษเขามีอำนาจแค่
แต่สวในระบบประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
มากกว่าสส เขามีความชอบธรรมที่จะมีอำนาจมาก
เนื่องจากว่าเขามาจากการเลือกตั้ง แต่สวของเรา มาจากการแต่งตั้ง
ผมไม่ได้โทษสวเลยไม่ใช่ความผิดของสว
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ท่านถูกแต่งตั้งมา
วันนี้ผมต้องขอพูดในมุมมองนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ
เมื่อ อำนาจอธิปไตย อันหนึ่งก็คืออำนาจบริหาร
นายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ประชาชนจะอยู่ดีกินดี
ประชาชนจะมีความทุกข์ทรมาน ประชาชนจะเดือดร้อน
บรรดาคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดคือนายกรัฐมนตรี
ดังนั้น ผมจึงคิดว่า ในช่วงเปลี่ยนผ่านท่านสวหลายท่าน
ก็บอกว่าท่านเหลืออีกปีกว่า ก็จะครบห้าปีแล้ว
ปล่อยให้ท่านทำหน้าที่นี้ต่อไป แต่อายุของสสเนี่ย
มีเวลาสี่ปี ท่านอยู่ห้าปีอีกหนึ่งปีท่านก็จะต้องมาเลือก
นายกรัฐมนตรี ผมเชื่อว่าวันนี้ ถ้าเราพูดว่าเรื่องใหญ่ที่สุด
คืออำนาจสวบริหารเนี่ยผมคิดว่า สามารถประหารคนไทย ได้
สามารถทำให้คนไทยตายได้อย่างเช่นการบริหาร เรื่องโควิด
ท่านจะเห็นว่าในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาจนวันนี้
ท่านนายกหรือคนไทยได้เห็นคนตายทุกวันทุกวัน
ผมเอาตัวเองไปรู้สึกว่าถ้าผมเป็นผู้บริหารเนี่ย
ผมทำยังไงจะหยุดคนตายได้ ทำยังไงจะไม่ให้เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่กลับเป็นคนตาย
มีความไม่รู้สึกเลย แล้วเราก็ไม่ไปโทษเพราะว่า
นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านไม่มีความเชื่อมั่นประชาชน
ไม่มีความเชื่อมั่นข้าราชการท่านก็รวมอำนาจทั้งหมดมาอยู่ในมือ
ท่านมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ท่านไม่มีเวลามากกว่าคนอื่น
ท่านมีสองมือ แล้วก็ท่านไม่ไว้ใจคนอื่น
ทั้งที่ระบบการดูแลสาธารณสุข สี่สิบ กว่าปี
สมัยท่านประธานเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็รู้ว่า กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
มีบุคลากรการแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถป้องกันนี้ได้
แต่วันนี้กลับรวบอำนาจมาหมด อันนี้คือตัวอย่าง
รัฐธรรมนูลปี สี่หกศูนย์ เนี่ย เนื่องจากว่าการ อยู่
ประเทศอยู่ในลักษณะที่ ไม่มีรัฐมนูลไม่ได้
จึงเป็นกฎหมายมหาชนที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูหน้าตาดีขึ้น
ว่ารัฐบาล มีการ มีรัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้ง
ทั้งที่จริงนั้น เราจะพบว่า ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผมเคยอภิปรายว่ามีอยู่สามรัฐอยู่ในตัว
รัฐมนูลสองคือรัฐอิสระ
รวมถึงสารรัฐมนูลหรือสิ่งต่างเนี่ย
เพื่อที่จะดำเนินการกับกลุ่มที่เป็นฝ่ายตรงข้าม

รัฐมนูลสูงสุด
บางเรื่องเนี่ยไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูลก็ยังมีการตัดสิน
ที่สำคัญอย่างยิ่ง เรามีรัฐประหารเงียบ
ก็คือผมกราบเรียนก็คือการที่ให้สว มาเลือกนายก
ทั้งที่ประชาชนเนี่ยต้องการเลือกผ่านตัวแทน
ดังนั้น ผมจึงอยากจะให้ขึ้นสไลด์หน่อยฮะ นะ
ขึ้นไปอีกหน่อยหรือหมดแล้ว เนี่ย
คือ ด้วยความที่รัฐมนูลเราเป็นเผด็จการ
ท่านประธานที่กรบครับในการชี้แจงเรื่องเศรษฐกิจ
ก็บอกว่าถ้าการส่งออกหรือการค้ากับต่างประเทศ
ก็จะโตแค่สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นายกรัฐมนตรีเข้ามาเนี่ย
เวียดนามมีห้าสิบประเทศ
ความหวังที่จะทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตเนี่ย เป็นเรื่องยาก
แล้วก็ให้คนของกระทรวงพาณิชย์ของท่านลำตีจุลิน

เพราะผู้นำประเทศเรายังเป็นพระเด็จการ
เรายังมีรัฐมนูลที่ให้สวมาเลือกนายก

ดังนั้นผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งกับข้อเสนอของพรรคเอ่อ
ร่วมรัฐบาลยกเว้นพักพลังประชารัฐกับพักเพื่อไทย
ที่ให้ มีการแก้ไขมาตรา
ที่ให้ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีควรมาจากสอสอ
หรือ บุคคลที่พรรคการเมืองนั้น เสนอชื่อเพื่อไปให้เลือก
และที่สำคัญก็ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับ
ต้องขอโทษเพื่อนสมาชิกทางวุฒิสภา
ผมว่าถึงเวลาแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีก็วางรากฐานมาเยอะแล้ว
เราควรปล่อยให้มีการแข่งขันกันเสรี
ควรจะตัดยกเลิกมาตรา
ที่ให้สวมาเลือกนายกรัฐมนตรี
ประการที่สอง ที่ผมสนับสนุน
ก็คือ สนับสนุน การ ยกเลิก ยุทธศาสตร์ชาติ

ยุทธศาสตร์ชาติ ให้สวเป็นผู้กำกับ
ผมถามคนอายุน้อย
ว่าทำไมเราต้องให้ผู้เกษียณอายุ
ทำไมเราต้องควรให้คนกลุ่มนี้มากำหนดชะตากรรม
ซึ่ง ต้องยอมรับประสบการณ์ท่าน
แต่ความชะลาภาพหรือโรคมันไปไกลแล้ว
แล้วพอไปเป็นยุทธศาสตร์ชาติ
ก็จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
เฉพาะ ตัวนายกรัฐมนตรี พวกพ้องและราชการ
มีการขยายอำนาจส่วนราชการไปมากมาย
ที่สำคัญไปล็อกเรื่องงบประมาณ

ยังมีตั้งงบ ไม่บอกของทหาร
ซื้อเรือดำน้ำตั้งงบมากมายเลย
โดยไม่มีจิตใจเพื่อประชาชนเลย
ดังนั้นผมจึงสนับสนุนในเรื่องการยกเลิก
และควรที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมครับ
ผมมีอีกหลายข้อที่จะไม่ อาจจะเว้นไว้นะครับ